เอาล่ะไปดูในงานนี้กันบ้างนะครับ
เขามีนิทัศกาลศิลปะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผมจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นมหาวิทยาลัยของผมเอง

จบมาจากมนเรศวรนะครับแหมน่าภาคภูมิใจจริงๆสำหรับมหาวิทยาลัยนี้นะครับ
ผมพาไปที่หอศิลป์ครับของมนเรศวรนะครับ
นักศึกษาและคณาจารย์ภาควิชาศิลปะและการออกแบบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ
นำโดยท่านนี้ครับ นายสมชายมาอ่อนอาจารย์ประจำภาควิชาร่วมกันจัดนิทรรศการศิลปะ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงราชการที่ เก้า
ผลงานที่นี่ที่จัดแสดงเนี่ยมีมากกว่า หกสิบ ภาพนะครับ
มีทั้งงานปฏิมากรรมนูนต่ำภาพวาดภาพพิมพ์งานแกะสลักไม้
แต่ละชิ้นนะครับสื่อถึงพระจริยวัตรที่งดงาม
และสื่อถึงความหมายดีที่พระองค์นั้นทรงทุ่มเทพระวรกาย
เพื่อประสงค์นิกรชาวไทยมาโดยตลอดระยะเวลาของการครองราชนั่นเองนะครับ
ผมอยากจะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งผลงานเดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันนะครับ
แต่เดี๋ยวเล่ากันก่อนของเป็นผลงานของนางสาวปริยฉัตรจันเชื้อนะครับ
ครั้นพระองค์ทรงผนวดสื่อความหมายว่าในหลวงราชการที่เก้า
ทรงเป็นศูนย์รวมด้านจิตใจของชาวไทย
ธรรมนุบำรุงทุกศาสนานั่นเอง
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันในช่วงท้ายนะครับ
ว่าเป็นการใช้เทคนิคปาสเตอร์หล่อ
ในหลวงราชการที่เก้าขึ้นมานั่นเอง
เดี๋ยวภาพเดี๋ยวก็จะมาจะได้เห็นถึงความสวยงามนะครับ
ดูที่นี่ก็ดูมีความหลากหลายรูปแบบ

ซึ่งอาจารย์สมชายนะครับก็กล่าวว่าคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก
นี่แหละครับที่เห็นนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นผลงานของนางสาวปริยชัดนะครับ

ซึ่งจริงแล้วมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ถูกต้องครับเอาละงานนี้นะครับจัดขึ้นที่มนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งจะจัดไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ยังมีเวลาอยู่คุณผู้ชมที่อยู่ที่

จัดที่บริเวณสวนชมน่านนะครับใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่